คุณผู้ชมฮะขอยืมแขนพี่น้ำแข็งหน่อย

สมมุติผมทำอย่างนี้เจ็บไหม?

น้องคนหนึ่งโดนคุณครูที่โรงเรียนทำแบบนี้

อันนี้คือแขนพี่นะครับ
อันนี้คือแผลที่ได้ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคุณครู
ที่เรียนสอนวิชา การงานอาชีพ และแนะแนว เป็นแผลถลอกแบบนี้เฉยเลยคุณผู้ชม คุณแม่เอาคลิปนี้ เป็นแขนของลู
กับนักข่าวครับร้องกับสื่อขอความเป็นธรรมกรณีที่ครูโรงเรียนแห่งหนึ่งลงโทษลูกเขาโดยการใช้กำปั้นเนี่ย ถูถูขยี้ขยี้จนถลอกแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นพฤหัสบดีที่ผ่านมา ยี่สิบ กรกฎาคมครับ แม่เล่า
ให้ฟังว่าเย็นวันเกิดเหตุเนี่ยแม่ไปรับลูกที่โรงเรียน

ก็นึกว่าอ๋อลูกอาจจะโดนน้ำร้อนลวก

ไม่ใช่น้ำร้อนลวกครับคุณผู้ชมเป็นครูทำโทษ
เพราะลูกไปคุยกับเพื่อนในห้องเรียน

แม่เด็กก็เลยถามผอโรงเรียนเลย

กลับมีท่าทีเป็นอย่างไร

ว่าเขาทำคนอื่นมาสี่ห้าคนแบบนี้

ซึ่งแม่เห็นแล้วแม่ฟังมันไม่โอเคตรงนี้
ไอ้คำว่าขอโทษคือมันพูดได้นะคะผอ.
แต่ว่าความรู้สึกที่น้องโดนกระทำต่อหน้าเพื่อน
แล้วก็ต่อหน้าเขาเองเนี่ยที่เขาแบบต้องโดนยืนดูครูขยี้ขยี้แล้ว
จนมีความรู้สึกว่ามันมันแสบมันเจ็บเนี่ยมันทรมานนะ
มันไม่ใช่วิธีการทำโทษแม่ว่าเป็นวิธีการทำร้ายเด็ก
คุณแม่เขามองว่านี่แหละคือการทำร้ายลูกเขา
ก็เล่นเอากำปั้นขยี้ขยี้ถูจนแผลถลอกแบบนี้
และยืนยันว่าที่ออกมาร้องกับสื่อเพื่อต้องการให้โรงเรียน
ต้นสังกัดเนี่ยพิจารณาพฤติกรรมของ ครูคนนั้นอยากได้เลยผม ตั้งธงเลยว่า
ว่าเหมาะสมหรือเปล่ากับการสอนวิชาเหล่านี้
ก็คือเห็นบอกว่าคุณแม่บอกว่าคุณครูคนนั้นสอนการงานอาชีพ

ส่วนการดำเนินคดีคุณแม่บอกยังไม่คิดแจ้งความนะ
เพราะเห็นใจอาชีพครูก็กลัวเหมือนกัน
กลัวว่าจะมีประวัติติดตัว
ด้านผอโรงเรียนบอกสั้นกับนักข่าวผ่านโทรศัพท์ครับ
บอกว่ากรณีนี้ให้สอบถามผู้ปกครองโดยตรงดีกว่า
เพราะเกรงว่าให้ข่าวไปหรือชี้แจงอะไร
อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอาจจะผิดพลาดได้
แล้วผอก็วางสายไปเลยครับ